ครับคุณผู้ชมครับณตอนนี้บริเวณบริเวณด้านหน้าของเรือนจำพิเศษ
กรุงเทพมหานครนะครับตอนนี้เวลาเที่ยงคืนสามนาทีนะครับ
ณตอนนี้ครบเวลาฝากขังไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งด้านหลังของ
คุณผู้ชมจะเห็นว่าณตอนนี้นะครับ อ่าทางแกนนำทั้งสี่คนนะครับ
ได้ออกมาจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
โดยด้านหน้าคุณผู้ชมเห็นอยู่ที่เสื้อสีขาวถือดอกไม้ออกมานะครับ
นั่นก็คือนายอานนท์นำพานะครับที่ถูก คุมขังนานกว่าสิบเก้าวันนะครับ
ออกมาแล้วนะครับซึ่งนี่ครับแกนนำคนแรกออกมาแล้วครับ
นายอานนท์นำพานะครับโดยมีมวลชนนี่ครับภาพด้านหน้านะครับ
ตั้งแต่ช่วงเย็นที่ผ่านมาแล้วครับพร้อมกับมีการมอบดอกไม้ให้ด้วยนะครับ
ซึ่งตอนนี้คุณผู้ชมจะเห็นว่าบรรยากาศนี้ค่อนข้างที่จะคลึกคลื้นกันเลยทีเดียวนะครับ

ครับนี่ครับคุณผู้ชมครับณตอนนี้นะครับแกนนำทั้งสี่คนได้ออกมาทั้งหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
นี่นะครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้นะครับคุณผู้ชมจะเห็นว่าแก่นำทั้งสี่คนนะครับ
ทั้ง นายอานนท์นำพานะครับนายสมยศพฤกษาเกษมสุขนายสุรนาถแป้นประเสริฐและนายเอกชัยหงส์กังวาน
ทั้งสี่คนนะครับได้ยืนได้มายืนอยู่ตรงหน้านะครับพร้อมกับสวมเสื้อสีขาวทุกคนนะครับ
ทรงผมตัดสั้นนะครับนี่ครับทั้งสี่คนได้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
นี่ครับที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่นะครับบริเวณด้านหน้าภาพเป็นเป็นบรรยากาศสดๆบริเวณด้านหน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครนะครับ
ซึ่งตอนนี้ครับทั้งสี่คนได้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
โดย ทั้งสี่คนนี้ก็ออกมาด้วยด้วยการสวมเสื้อสีขาวกางเกงขาสั้นรองเท้าแตะ ทรงผมสั้นเกลียนนะครับซึ่ง
นะครับ โดยตอนนี้ผมจะเห็นว่า
ตอนนี้นะครับนอกจากสื่อมวลชนที่ปักหลักเกาะติดสถานการณ์แล้วครับ
ก็ยังมีมวลชนจำนวนมากนะครับมา ปักหลักรอ
รอนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์กันนะครับ โอเคครับ เริ่มไหมครับ
ก่อนอื่นต้องขอ ขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนนะครับที่มาปักหลัก รอรับพวกเรา
แล้วก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับที่ยังหนักแน่นแล้วก็ยังหนาแน่นนะครับ
มาต้อนรับการ กลับมาต่อสู้อย่าง เต็มภาคภูมิอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เราทุกคนเข้ามาในเรือนจำก็
มีความเป็นอยู่ที่ ตามสภาพนะครับ
ก็ เหมือนกับเข้ามาฝึกวิชาในการออกมาต่อสู้อีกครั้งหนึ่ง นะครับ
ขอบคุณเป็นพิเศษสำหรับ กระบวนการยุติธรรมที่ หันมองตัวเองนะครับ
ไม่ยอมทอดร่างเป็น เหยื่อหรือเป็นเงื่อนไขให้กับอำนาจเผด็จการครับ
แล้วก็ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับ
ผมคิดว่า สังคมได้ พิพากษาแล้วว่าสิ่งที่เราเดินทางมาเนี่ย เป็นเส้นทางที่ถูกต้องนะครับ
เผด็จการ เดินมาถึงจุดที่ ต้องยอมรับสภาพนะครับว่า สังคมมันมาถึงจุดที่จะต้องเปลี่ยนแปลงครับ
ข่าวผมทราบน้อยมากนะครับเพราะว่าในเรือนจำก็มีข้อจำกัดแต่ว่า ผมได้เห็นภาพ ของน้องๆมัธยมนะครับที่ถูก เจ้าที่รัฐเนี่ยรังแกแล้วก็ได้เห็นภาพการต่อสู้ซึ่ง ผมคิดว่าขบวนการต่อสู้มัน มันมาไกลมากนะครับไกลจนจนใกล้จะถึงเส้นชัยนะครับก็เป็น เป็นสิ่งที่เหนือความคาดหมายเพราะตอนแรกเราคิดว่าการที่
ตัว แกนนำนะครับหลักๆหรือคนที่มีบทบาทในการเคลื่อนไหวในตอนต้นเนี่ยถูก จองจำแล้วจะทำให้ขบวนเนี่ย สูญเสียการ กำลังในการเคลื่อนไหวแต่ว่า เป็นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างตรงข้ามนะครับก็คือ
ขบวนเนี่ยได้ได้เรียนรู้แล้วก็ได้บอกกับสังคมแล้วว่า
ทุกคนเป็นแกนนำในการต่อสู้อย่างแท้จริงในครั้งนี้
แล้วก็เรามีอุดมการร่วมกันนะครับอย่างหนักแน่น
เรื่องสิทธิเสรีภาพเรื่องความเสมอภาค
เรื่องข้อเรียกร้องทั้งสามข้อซึ่งเป็นข้อเรียกร้องที่
ขั้นต่ำที่สุดนะครับในระบอบประชาธิปไตยที่เราได้เรียกร้องกัน
นะครับ ก็คือยืนยันในเรื่องของสามข้อเรียกร้อง นะคะ ข้อเรียกร้องยังเหมือนเดิมทุกประการครับ
แน่นอนแน่นอนครับถ้ามีการชุมนุมก็โทรเรียกผมได้
ผมไปแน่นอนนะครับ แล้วก็อยากบอกว่า
เข้ามาในเรือนจำก็ผอมลงนะครับพร้อมที่จะ
วิ่งสู้กับแก๊สน้ำตากับการฉีดน้ำ
ซึ่งผมอยู่ในเรือนจำก็ได้รับข่าวว่า
พี่น้องเราได้รับการปฏิบัติที่ไม่ค่อยดีในการชุมนุม
ซึ่งเราพร้อมนะครับเราแข็งแรงขึ้นนะครับ

มันร้อนลนที่จะออกมาต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับพี่น้องอีกครั้งหนึ่ง
แล้วตอนนี้ห่วงเรื่องอะไรมากที่สุดครับ

ผมคิดว่าทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างดีที่สุดทั้ง
ทั้งคนที่เป็นผู้ชุมนุมนะครับทั้งสื่อมวลชน
ผมคิดว่ามาถึงจุดที่เราเห็นปัญหาร่วมกันนะครับ
แล้วเราจะแก้ปัญหาร่วมกันครับ
แต่ว่าที่ผ่านมาก็มีการจับกุมแกนนำ
แล้วก็กำลังมีหมายจับอะไรต่างๆอีกมาก รวมทั้งหลายช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาที่ต่อสู้แต่ก็ยังไม่มีการ

คิดว่าชัยชนะรายทางเราบรรลุอย่างอย่างเต็มภาคภูมินะครับ
คือการผลักดันให้เราเห็นปัญหานะครับ
ทางโครงสร้างทั้งหมดทั้งความเหลื่อมล้ำทางเพศสภาพ
ทางการเมืองหรือแม้แต่การขยายพระราชอำนาจของสถาบันกษัตริย์
ผมคิดว่าเราประสบความสำเร็จอย่างอย่างเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ในระหว่างทางแต่ว่าการที่จะเดินไปสู่เส้นชัยเนี่ยยัง
ยังต้องใช้กำลังอีกเยอะนะครับแล้วก็ต้องใช้แรงอีกเยอะ
ซึ่งผมคิดว่าขบวนตอนนี้มันพร้อมที่จะเดินไปสู่เส้นชัยแล้วครับ
แล้วเป็นห่วงไหมครับมีฝั่งเสื้อเหลืองจำนวนหนึ่ง
ที่เขาพูดว่าเขาอยากคิดว่าจะต้องจบโดยการใช้ความรุนแรงนะ เอ่อ
ผมคิดว่าความรุนแรงไม่ใช่คำตอบนะครับ
แล้วก็ฝั่งตรงข้ามเราก็จะเรียนรู้ว่าความรุนแรงไม่ใช่คำตอบ
เราจะใช้สันติวิธีใช้ความจริงใจ
ใช้ความเป็นเพื่อนมนุษย์นะครับในการต่อสู้กับกับอีกฝั่งหนึ่ง
ครับ กำลังมีการตั้งคณะกรรมการสมานฉันท์ขึ้นมาเหมือนกันนะคะคุณคุณไทยคนทราบเรื่องนี้ไหมหรือมองยังไง ผมคิดว่าคณะกรรมการถ้าตั้งอยู่บนการพูดคุยอย่างตรงไปตรงมา
นะครับในการยอมรับว่าบ้านเมืองมันมีปัญหายังไง

มันมันชัดเจนอย่างอย่างเต็มที่แล้วนะครับ
ชัดเจนทั้งในแง่วิธีการ
แล้วก็ทั้งในแง่ข้อเรียกร้อง

คือผมก็เหมือนเหมือนเหมือนเบียร์ฮะ

ไม่มีเงื่อนไขใดทั้งสิ้นครับ

แล้วผมคิดว่า มันมีแรงผลักมากกว่า

เอ่อ
เรือนจำก็เป็นสุสานคนเป็นนะครับ

เพราะว่าเรือนจำเขาไม่ได้มีไว้แก้ไขนะครับ

เพื่อบีบรัดพวกเรากดดันพวกเรานะครับ
แต่ว่าไม่มีผลใดในการที่จะ

หยุดยั้งการต่อสู้ของประชาชนนะครับ

เสียงตะโกนของพี่น้องประชาชนบนท้องถนนได้ยินมาถึง
ห้องขังที่พวกผมอยู่นะครับ

แล้วก็ทำให้เสียงนั้นเนี่ยนะครับ
สั่นสะเทือนจนเปิดประตูคุกให้ผมมายืนอยู่ตรงนี้ได้

มันเป็นความหวังที่เราจะแก้ไข

ผมคิดว่าบทเรียนที่เราเห็นอันหนึ่งคือตำรวจ

แล้วก็อยากจะให้มีการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมทั้งหมดนะครับ
แม้กระทั่งการออกหมายจับ การ การออกหมายจับหรือกระบวนการขั้นตอนทั้งหลายแหล่

นาเพื่อที่จะปิดกั้นเสรีภาพของประชาชน และรับ
ใช้อำนาจรัฐที่ป่าเถื่อนช่อ
นที่มีประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นผู้นำเนี่ย
ขณะนี้นะฮะ ผมจึงคิดว่า หนึ่ง
ในข้อเรียกร้องที่เราจะเดินหน้าด้วยแม้ว่าเป็นเรื่องปีกย่อยนะครับ
ในการแก้ไขรัฐมนูลคือการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมนะครับ
รวมไปถึงเรื่องศาลจะให้มาจากการเลือกตั้ง

จากการมาติดคุกครั้งนี้นะฮะ โอเค ครับคุณเอกชัยเป็นยังไงบ้างครับ ก็คือสืบเนื่องจากเหตุการณ์ในขบวน

กัดอยู่ตรงแยกนางเลิ้ง คนที่ชุมนุมอยู่บริเวณนั้นก็เข้าใจว่าตำรวจกำลังจะมาขับไล่คนที่อยู่บริเวณนั้น
มันก็เลยเกิดเหตุการณ์ชุนละมุนขึ้นมาซึ่งผมก็อยู่ในเหตุการณ์ไม่ได้ทำอะไรเลย
แต่ว่าปรากฏว่าตำรวจเนี่ยพอวันรุ่งขึ้นวันที่สิบห้าตำรวจก็เอา ออกหมายจับ
และในหมายจับเนี่ยตำรวจก็ให้ดูข้อกล่าวหาซึ่งบอกเลยว่าข้อกล่าวหาที่เขียนมา
ที่คุณนักข่าวเห็นเนี่ยมันเป็นการแต่งเรื่องล้วนๆเลยเป็นการใส่ร้าย
และแม้แต่ตำรวจเองก็ยังบอกเลยว่าเหตุการณ์นี้แหละที่เขาต้องการ
ที่จะให้นำไปสู่การประกาศพรกฉุกเฉินในสถานการณ์ร้ายแรง
แล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือ พอในคืนนั้นวันที่สิบห้าพอรู้
ประมาณห้าโมงเย็นเนี่ยพอผมรู้ว่ามีการออกหมายจับ
ปรากฏว่าคืนนั้นประมาณหนึ่งทุ่มตำรวจสนราชพร้าวโทรมาหาผม
ถามว่าผมอาจจะ เขาบอกว่าจะให้ตำรวจไปรับที่บ้าน
ค่ะนั่นก็เป็นบรรยากาศล่าสุดนะคะที่หน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร
หลังจากที่ทั้งสี่คนแก่นำของราษฎรนั้นก็ออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
แล้วก็มาให้สัมภาษณ์ถึงจุดยืนที่จะเดินหน้าต่อไป
หลังจากที่ได้รับอิสรภาพครั้งนี้แล้วนะคะเดี๋ยว